ก็เหมือนกับการที่ผมเคยรับราชการมา
ก็คงต้องเอามาร่วมกันนะครับ
เพราะว่าการรวบรวมพยานหลักฐานในสมัยปัจจุบัน
ในคดีสำคัญสำคัญเนี่ยต้องอาศัยความรู้ประสบการณ์นะครับแล้วก็เทคโนโลยีเข้ามารวบรวม
ทำไงที่จะทำให้คดีของเรานั้นเนี่ยมันถูกต้องยุติธรรม
นะครับ ค่ะท่านมีประเด็นไหนไหมคะที่ เห็นสนใจว่าน่าจะเป็น เร่งดำเนินงานโดยเฉพาะ ครับก็
ก็อย่างที่ทางสื่อมวลชนเป็นห่วงอยู่นะครับว่าจะมีคดีที่ค้างอยู่ที่ปปชเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมาคุยกันว่าเราจะมีกระบวนการหรือมาตรการอย่างไร
ไปหรือไม่มีมูลซึ่งอาจจะได้มีการจำหน่ายคดีออกไป
มีการชี้แจงออกมาแล้วถึงผลสอบของอุทยานราชภัฏ
ตรงนี้เองเนี่ยตัวนายกรัฐมนตรีไม่ขัดข้อง
จะให้หน่วยงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นปปชเองเข้ามาดำเนินการเพื่อไขข้อกระจ่างที่ยังคาใจประชาชนอยู่
ปชจะเข้ามาดำเนินการตรงนี้อย่างไรไหม ก็
คือโดยอำนาจหน้าที่เราก็มีมีอำนาจหน้าที่นะครับ
แต่ว่าอย่างที่อันนี้ส่วนราชการเขาได้ดำเนินการแล้วนะครับ
และตอนนี้ก็จะมีองค์กรอิสระอื่น ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินอะไรก็ทำอยู่
แต่ถ้าถึงขั้นตอนที่ปปชจะเข้าไปดูยังไง
ก็เป็นความทางปปชก็พร้อมมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายอยู่แล้วครับ
ตรงนี้ปปชต้องรอให้ใครเข้ามายื่นเรื่องก่อนไหมคะ
เดี๋ยวกระบวนการมันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายครับ

สุเทพแล้วก็พลเอกอนุพงศ์ มีการเอามาเปรียบเทียบกับคดีการสลายการชุมนุมของ อดีตนายกสมชายว่ามันมีความคล้ายคลึงกัน แต่ผลคำวินิจฉัยออกมามีความแตกต่างกัน ตรงนี้มันสร้างความเคลือบแคลงให้สังคม จะเป็นปัญหาจนเป็นอุปสรรคของการสร้างความปรองดองตามเจตนารมณ์ของนายกแล้ว
ผมเรียนท่านสื่อมวลชนอย่างนี้นะครับว่า
ในการดำเนินคดีอาญาหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานข้อกฎหมายนะครับ

เพราะฉะนั้นแต่คดีที่ดูเหมือนกันเนี่ย
ในทางรายละเอียดนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่ในการไต่สวนในการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย
คนที่มีหน้าที่เนี่ยเขาจะรู้ดีว่าพยานหลักฐานมันมีมากน้อยแค่ไหน

มันก็แต่ละเรื่องแต่ละคดีนี่จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ
มันมีแนวทางเหมือนคดีคดีชิงทรัพย์
ลักทรัพย์แต่ละเรื่องมันก็มีดีเทลของมันไป
เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานแต่ละเรื่องแต่ละ
เพราะฉะนั้นคนที่มีหน้าที่เนี่ยก็ต้องรอบครอบนะครับ
แล้วก็ทำไปตามข้อกฎหมายที่ถูกต้อง
ไม่ไม่มีเวลาครับเพราะว่าวันนี้คณะกรรมการใหม่กับกรรมการเก่าเนี่ยครบเนี่ย
เราก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่เลยครับ
แต่ก็อย่างที่เรียนว่าก็อาจจะมีเรื่องที่กรรมการเก่าท่านทำแล้วอยู่บ้างนะครับ
ซึ่งก็คงจะต้องเข้าไปดูแลกันนะครับ
เดี๋ยวก็คงจะมีการมอบหมายกันนะครับ
ผมจะทำอย่างที่ที่ติดอยู่นะครับคืองานในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
มันก็ต้องทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตที่โปร่งใสยุติธรรมและเที่ยงธรรม
ด้วยมืออาชีพอะครับที่เป็นมอโต้ของทางสำนักงานปปชอยู่แล้วนะครับ
แล้วทุกคนที่มาก็มุ่งมั่นที่จะเข้ามาทำงานนี้ครับ
ก็คงต้องรอให้ให้พวกกับผมทำงานนะครับ
แล้วก็พี่น้องประชาชนก็คอยช่วยสอดส่องดูแลนะครับ
ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจ
ผมเชื่อมั่นว่าในยุคปัจจุบันนะฮะ
กระแสของโซเชียลมีเดียก็ดีนะครับ

ให้สุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้อย่างแท้จริง
สิ่งที่กรรมการชุดเดิมท่านทำไว้ก็ทำอย่างถูกต้องแล้วนะครับ
มิติเรื่องการป้องกันปราบปรามทุจริตเนี่ย
มันมันมีมิติทั้งในเรื่องการป้องกันการปรามด้วยนะครับ
ว่าปัจจัยสำคัญที่ที่จะต้องเน้นกันก็คือ
ในเรื่องการสร้างการรับรู้
การร่วมกับภาคประชาสังคมสื่อมวลชนเนี่ย
สร้างมิติเรื่องการป้องปรามให้มากขึ้นนะครับ

ท่านก็ยังสามารถจะกลับมาช่วยได้อยู่แล้วครับ
โดยตัวตัวกรรมการปปชก็เป็นประธานอนุ

ต้องทำไปตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าตอนนี้หน่วยงานไหนที่เขามีหน้าที่อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเขาตรวจสอบอยู่ก็
เราก็ดูไปครับดูดูตามขั้นตอนไป
เมื่อเรื่องมาถึงปปชหรือปปชต้องเข้าไปทำเราก็ต้องทำตามกฎหมายครับ
ก็คงไปทำตามขั้นตอนและระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ท่านไม่ได้ฝากเรื่องคดีครับท่านท่านพูดถึงเรื่องว่างานภารกิจอะไรบ้างที่ท่านพยายามทำนะครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องการประชาสัมพันธ์การสร้างความรับรู้ต่างนะครับ
กลไกที่ผมได้เรียนกลไกที่พี่น้องประชาชนที่เขามีข้อมูลข่าวสารเนี่ย
ก็จะนำข้อมูลมามาสู่ปปชได้ง่ายขึ้น
แต่ก่อนท่านก็เล่าให้ฟังสมัยก่อนงานปปชมันมันเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม
มันเป็นคดีสำคัญเพราะฉะนั้นก็จะปกปิดตัวเองต่อไปก็เริ่มเปิดมากขึ้น
เพื่อจะมีการปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นครับ
แต่ผมเองก็ยังมองว่าทิศทางที่เราอยากจะมุ่งเน้นก็คือเรื่องของการป้องกัน
นะครับการสร้างความรับรู้การทำงานกับประชาสังคมต่างๆนะฮะ ภาคภาคเอกชนต่างๆ
ป้องกันไม่ให้เขาเขากระทำผิดซะก่อน
เพราะไม่งั้นคดีมันก็จะมากมายทรัพยากรมันก็จำกัด
เราก็จะไปขอเพิ่มคนขอเพิ่มคนอย่างนั้นมันก็คงคงจะตอบรัฐบาลยากครับ